เราก็เลยตรวจสอบว่าเอ๊ะหลานของผมหลานสาวผมเนี่ยมันคืออะไร
แอบถ่ายภาพหลานสาวของตัวเองแล้วมันเป็นภาพวาบวิวภาพอนาจารย์
ดูนะคะภาพที่เอามาโพสต์เนี่ยนะ ภาพแรก
เป็นคลิปของเด็กผู้หญิงนอนหลับบนเตียงในชุดนักเรียน
แล้วมีมือผู้ชายเปิดกระโปรงเด็กผู้หญิงโดยที่เด็กผู้หญิงเขาไม่รู้ตัว
ต้องเซ็นเซอร์หนักหนักเลยนะคะครับส่วนอีกคลิปเป็นภาพเด็กนักเรียนหญิงคนเดียวกัน
กำลังเปลี่ยนชุดเหลือแค่ชุดชั้นใน แล้วก็มีคลิปแอบถ่ายตอนกำลังอาบน้ำ อืม
แล้วก็มีข้อความบรรยายด้วยนะคุณผู้ชมบรรยายว่า
ลูกพี่สาวย้ายมาเรียนในเมืองมาพักอยู่บ้านผมก็ไม่อยากคิดจะอนาจารย์
แต่อดไม่ได้จริงยังไงฝากติดตามผลงานด้วยมือใหม่หัดแอบถ่าย
เด็กคนนี้เป็นหลานสาวเรียนอยู่มห้าอายุสิบแปดโอ้โห

มากค่ะเด็กเขาไม่รู้ตัวค่ะ
คือผู้ชายคนนี้จะใช้วิธีซ่อนกล้องเล็กไว้ตามกล่องตามถุงอะไรพวกนี้
แล้วก็เอาไปวางไว้ในห้องของหลานสาวเนี่ยฮะ
อย่างนี้กล่องกระดาษทิชชู่ค่ะ
ซึ่งเด็กเขาก็ไม่รู้ตัวว่า เด็กไม่รู้จริงจริง
แล้วก็คงไม่คิดได้ว่าจะถูกน้าชายตัวเองทำแบบนี้
ดูทำเขาสิ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลนะคะ ใช่ไหม
บอกเลยว่าแบบนี้มันผิดกฎหมายแน่นอนครับ
ก็มีการส่งรูปเหล่านี้ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เพื่อจับกลุ่มตัวแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
แต่ว่ามันมีบางคนไงบางคนเห็นคลิปของคนที่ใช้เนี่ย
ทวิตเตอร์คนนี้ไปบอกเอ้ยเอามาขายเลย
แค่โพสต์ก็ผิดแล้ว ขอดูหน่อยเอามาขายหน่อย
จริงแล้วควรจะเอาผิดคนขอดูด้วยนะคะคนขอซื้อนะคะ
เราได้ข้อมูลมาว่าเช็คอินที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่พอเป็นข่าวแบบนี้ปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อยว่าแบบนี้มันจะเอาผิดอะไรยังไงได้บ้าง

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า

จริงแล้วไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
แต่แน่นอนมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิง
ประสานไปให้ทางฝ่ายสืบสวนทางเทคโนโลยีหาคนโพสต์แล้วนะคะ
ว่าเป็นใครกระทำความผิดที่ไหน
ก็มีการประสานตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ถ้าเป็นพื้นที่อุดรธานีจริงอย่างที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบ

ทางพลตำรวจรีนันทชาติบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการอย่างเต็มที่เลย
แต่เบื้องต้นต้องตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนยังไง
ความผิดมันมีหลายอย่างหลายข้อหามาก
แต่ยังบอกไม่ได้ขอจับตัวคนผิดให้ได้ก่อน
เดี๋ยวผมจะต้องประสานกับทางปอท ทางผู้การปอทนะครับ
เป็นการส่วนตัวเพื่อจะได้ช่วยอะไร
ถ้าหากว่าเป็นอุดรธานีเราทำให้เต็มที่นะครับ
ในชั้นนี้ผมคิดว่าคงจะ พยายามทำการสืบสวนสอบสวนให้ได้ความก่อนครับ

เรื่องนี้ต้องระมัดระวังครับเป็นเด็กครับ
ซึ่งเป็นเด็กและเป็นเด็กผู้หญิงและเป็นสตรีด้วย
อย่างนี้เราต้องทำอะไรด้วยความรอบครอบครับ
จากคลิปที่ได้เห็นจากทางหน้าสื่อเนี่ยครับก็มีความผิดหลายเรื่องครับ
พลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยา
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้มนุยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัว

บอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วรู้เรื่องนี้แล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะเร่งหาตัวคนกระทำความผิด
มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะแน่นอนมันผิดพรบคอมพิวเตอร์
แพร่ภาพลามกอนาจารย์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ความผิดอื่นมันขยายผลเพิ่มเติมได้ไหม
คือถ้าไอ้ผู้ชายคนนี้นะมันไปแอบถ่ายหลานของมันเองจริงนะ
ถ้าไม่ได้ว่าแอบอ้างตั้งชื่อเพื่อดึงดูดความสนใจเนี่ยนะ
ป่านนี้ พี่สาวของเขานะของผู้ชายคนนี้หรือว่าหลานสาว
เห็นแบบนี้รู้แล้วว่าถูกผู้ชายคนนี้ทำยังไง

มันมีหลายแง่บางทีอาจจะเป็นคลิปที่ตั้งใจจะทำเพื่อขาย
แล้วก็อ้างว่าเป็นหลานสาวแต่ว่าทำเป็นลีลาเป็นอะไรแบบนั้นแหละ
แต่ถ้าเป็นหลานสาวแล้วถูกแอบถ่ายจริงอันนี้โอ้โหมันน่ากลัว
เพราะคนใกล้ตัวอยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้
ต่อให้ยังถูกจับลงโทษตามกฎหมายไม่ได้เนี่ย
แต่ตอนนี้รับกรรมแน่ครอบครัวรู้หมดแล้ว
ป่านี้เขาไม่เอาไว้หรอกนะคะ